มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนในบ้านเรานะครับ
นำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันเช่นเคยครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
เสียหลักพุ่งชนแท่งเบรีเออร์ข้างทาง

คนขับบอกว่าสาเหตุเกิดจากยางระเบิด
ตกลงมาทำให้ถนนลื่นก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าได้รับอันตรายนะครับไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.คูบางหลวงเข้าตรวจสอบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
เสียหลักชนแบรีเออร์แล้วพลิกตะแคงขวางถนนวงแหวนตะวันตก

ในพื้นที่ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
ส่งผลให้รถติดหางแถวยาวกว่า สิบ กิโลเมตร

หลังจากบรรทุกข้าวสารไปส่งที่จังหวัดสมุทรปราการ
และกำลังตีรถเปล่ากลับจังหวัดชัยนาท
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังด้านซ้ายของตัวพ่วงเกิดระเบิดขึ้น

พุ่งชนแท่งแบรีเออร์แล้วพลิกตะแคงขวางถนน
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสพยางชุมน้อย
ช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายการุณชาติมนตรีอายุ หกสิบ ปี
หลังจมสระน้ำวัดธาตุบึงบอนตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ
เมื่อกู้ชีพและพยาบาลมาถึงได้ทำการตรวจวัดชีพจรพบว่า
ยังมีชีพจรอยู่จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ทว่านายการุณก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ถ่ายคลิปนี้แล้วแชร์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ทำให้สังคมออนไลน์ชื่นชมการทำหน้าที่ของตำรวจนายนี้เป็นอย่างมาก
สิบตำรวจโทพิริยะสารพัฒน์ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปราม
สพยางชุมน้อยพลขับพนักงานสอบสวน
ตำรวจที่ปรากฏในคลิปเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุรับแจ้งคนจมน้ำจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมกับพนักงานสอบสวน
เมื่อไปถึงพบชาวบ้านนำร่างของนายการุณขึ้นมาไว้ที่ขอบสระ

มน้ำเสียชีวิตน่าจะเกิดจากโรคลมชักกำเริบ
ท้ายด้วยนักศึกษาสาวรายหนึ่งที่ชนบุรี
โพสต์ข้อความให้สังคมออนไลน์ช่วยกันแจ้งบ่อแสคนร้าย
ขณะขี่รถจักรยานยนต์จนทำให้รถล้มลงได้รับบาดเจ็บ
จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียหายเป็นหญิงสาวอายุ สิบเก้า ปี
นักศึกษาสาวปวสชั้นปีที่ สอง ของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย ขาและข้อเท้าด้านขวาได้รับบาดเจ็บจากรถล้ม
เธอเล่าว่ากลางดึกคืนวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา
ขณะขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในซอยสุรประเสริฐตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
จู่ก็มีชายอายุประมาณ สามสิบ ปี รูปร่างท้วม ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบด้านข้าง
แล้วเอื้อมมือมาจับหน้าอกหนึ่งครั้งทำให้รถของเธอล้มลงจนได้รับบาดเจ็บ หนูขี่เข้าซอยมาแล้วก็มีคนขี่รถตามมาแต่หนูว่าไม่ได้เอะใจพอหนูขี่เข้าอีกซอยนึงเขาก็ขี่มาประกบข้างเลยค่ะขี่มาประกบข้างเสร็จ
ทั้งนี้ผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองชนบุรีและวอนสังคมออนไลน์
ช่วยแจ้งเบาะแสคนร้ายเพื่อนำตัว